ส่วนเหตุการณ์นี้ก็ต้องบอกว่าแม่พี่เขาก็โหดกันเหลือเกิน
ถูกลากจากหน้าหอพักเนี่ยออกไปทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
หูเกือบขาดนะแต่ตอนนี้เรารู้ปมแล้วนะ
เรารู้ปมแล้วไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ

ดูฮะโอ้โหมีคนหนึ่งถือไม้ท่อนแบบยาว

นี่ลากเขาออกมานะ จากหน้าหอพักของเขา
คือคลิปกล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ยมันยาวประมาณสองนาทีกว่า

นั่นเท่ากับว่าคนเจ็บที่ชื่อเอ็มเนี่ย
ถูกรุมทำร้ายอยู่สองนาทีกว่า

เห็นไหมแล้วแต่ละคนนี่โอ้โห
ไม่เนี่ยสามคนล็อกตัวคนเจ็บ
อีกสามคนลุมตีลุมทำร้ายอะ
นี่นี่ไม่รู้คนนี้ยังไงดีกว่า

หรือคนมาช่วยหรืออะไรแต่ว่าคนลุมอยู่นู่นอะ

กล้ากลัวกลัวเหมือนกันนะดูอาวุธครบมือสักขนาดนั้นน่ะ

คนเจ็บชื่อเอ็มนะครับเป็นรายเดอร์
โอ้โหโอ้ฟาดไม่ยั้งเลย

คุณนี่มันตีเป็นสิบครั้งแล้วนะ
ดูสิฮะนี่กระท่งกระทืบ

นี่คุณลุงที่พยายามจะห้ามนี่สงสัยเดินไปตามคนมาช่วยนะ

วซอยผลโยธินห้าสิบสองเขตสายไหมกรุงเทพนะครับ
เอาเป็นว่าเอ็มเนี่ยคนเจ็บ

วัยยี่สิบสี่ปีที่เป็นรายเดอร์หนุ่มเนี่ย

โอ้โหโดนลุมยำสักขนาดนั้นน่ะ

พอยำเขาหนำใจแล้วก็พากันเดิน

รองทงรองเท้ากระจัดกระจายหมดเลยนะ

เป็นห่วงจริงเลยค่ะเพราะฟาดไม่ยั้ง
เท้าก็ลุมกันไม่ยั้งเลยอะ อ่า แต่มันมีปม อ่า
มีปมก็จริงแต่คุณก็ทำร้ายกันอย่างนี้ไม่ได้

ก็คุยหรือจะเจรจาหรือจะไปฟ้องร้องอะไรก็ว่ากันไป
แต่นี่ฮะโอ้โหอย่างนี้มันโหดเกินไป
ท่านผู้ชมครับมีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง

ทั้งดึงทั้งฉุดเห็นไหมต่อยด้วย

นี่คุณลุงตามมาตั้งแต่แบบหอพักเลยอะ

อยู่ที่ท้ายซอยผลโยธินห้าสิบสองนะ

นี่จะเห็นเหมือนกับรถจักรยานยนต์เนี่ย

หนึ่งคัน ไม่รู้ น่าจะตอนก่อเหตุเสร็จแล้ว

ท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกห้ามิถุนายนนะครับ
เอ็มนี่สะบักสบอมบาดเจ็บสาหัสนะหลังจากที่นี่ดูบาดแผล
นี่ศีรษะ โอ้โหนี่โอ้โหฉีกขาดเลยต้องเย็บอะ หัวแตก
นี่นิ้ว เย็บทั้งนั้น นิ้วอีก เย็บทั้งตัวเลยค่ะ
นี่ เย็บทั้งนั้น หลังจากที่อาการพอจะดีขึ้นออกจากโรงพยาบาลได้
โอ้โหดูสินี่เย็บทั้งตัวจริงนะมือขวามือซ้ายหูหน้าผากโอ้ยตายแล้ว
มือนี่ต้องใช้ปัดป้องตัวเองทั้งนั้นอะทั้งไม้ทั้ง โอ้โหอะไรที่ถูกตีถูกเตะค่ะ
ต่อยถูกกระทืบเข้าไปอะ คือเอ็มก็เลยเอาภาพเอาวงจรปิดต่างเนี่ย
ไปร้องขอความช่วยเหลือจากทางเพจสายใหม่ต้องรอด ผ่านคุณเอกภพเหลืองประเสริฐ
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดนี่ฮะนี่คือเอ็มฮะ ที่ถูกฉุดออกไปจากหน้าหอพัก
แล้วก็ถูกทำร้าย ท่านผู้ชมครับ อาการของเอ็มเนี่ยอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะฮะ ฆ่าหรือไม่ต้องรอสอบ ยังลุกเดินได้อยู่เนี่ย
หูฉีกนิ้วนี่เกือบขาดไปสองนิ้ว อุ้ย เอ็มบอกว่าอย่างนี้ ตัวเขาเนี่ย
ก่อนหน้านี้เขาเคยคบหากับหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเขาบอกนั่นแหละคือคู่กรณี
คู่กรณีของผมแล้วคนที่มาทำร้ายเนี่ยเป็นพี่ชายของหญิงสาวที่เคยคบหาด้วย
เอ็มบอกชื่อยีนยีนเป็นหนึ่งในผู้ที่มาก่อเหตุเจ็ดแปดคน
เขาเลิกกับผู้หญิงคนนี้ไปประมาณเดือนนึง
ตอนที่เลิกกันฝ่ายหญิงไปมีแฟนใหม่ เอ็มบอกว่าพอแฟนใหม่เนี่ย
รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นท้อง ก็ขอเลิก ค่ะแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ย้อนกลับมา
เพื่อจะมาขอคืนดีกับเขา เหมือนกับจะมาถามหาความรับผิดชอบ
จะอะไรยังไงก็ว่ากันไปแต่เอ็มบอกเขาขอปฏิเสธ
เขาต้องไปคุยกับครอบครัวก่อนขอปรึกษาครอบครัวก่อน
เพราะเขาไม่มั่นใจว่าเด็กในท้องเนี่ยลูกของเขาหรือเปล่า
เพราะมันเป็นช่วงที่เลิกกันด้วยเขาว่าอย่างนั้น
แต่เอ็มบอกเลิกไปเดือนนึงนะ ทีนี้ฝ่ายหญิงก็เลยไม่พอใจ
ก็เลยเอาเรื่องไปบอกพี่ชายก็คือยีน ว่าเอ็มเนี่ยไม่รับผิดชอบ
ประมาณว่าโอ้โหเลิกเดือนนึงไปมีแฟนใหม่แล้วท้อง
มันคงยังไม่ท้องกับแฟนใหม่หรอกมั้ง
แต่พอแฟนใหม่รู้ว่าตั้งท้องก็เลยขอเลิก
เขาก็เลยย้อนมาหาเอ็มแต่เอ็มไม่รับผิดชอบ
ไปฟ้องพี่ก็คือยีนยีนเนี่ยติดต่อมาหาเอ็มเพื่อขอเคลียร์
เอ็มบอกว่าทักแชทมาก่อนลักษณะข่มขู่บอกให้รอเลยนะ
เดี๋ยวจะไปหาเอ็มก็พยายามจะบอกว่าถ้าเกิดฝ่ายหญิงท้อง
คบกับเขาเนี่ยเขาพร้อมรับผิดชอบ
แต่พอเลิกไปแล้วไปมีผู้ชายคนอื่นแล้วกลับมาหาเขา
บอกว่าท้องเนี่ยเขาบอกเขาไม่มั่นใจ
เขาต้องปรึกษาครอบครัวก่อนเนี่ยที่แชทคุยกันนี่ฮะ

ยีนพี่ชายของหญิงสาวคนนั้นอดีตแฟนของเขาเนี่ย
ก็ตอบกลับมาว่าเขาไปถามน้องเขาแล้ว
น้องเขายืนยันว่าไม่เคยไปมีอะไรกับคนอื่น
คบกับเอ็มคนเดียวมีอะไรกับเอ็มคนเดียว
เอ็มก็ปฏิเสธพยายามปฏิเสธ
แล้วก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาเขามีหลักฐานว่า
ฝ่ายหญิงมีคนอื่นแล้วมีอะไรกับคนอื่น
หลังจากนี้เนี่ยเขาบอกเขาให้แม่ เป็นคนตัดสินดีกว่า

ยังไม่ทันจะได้ปรึกษาอะไรทางครอบครัวเลย
ก็เกิดเรื่องขึ้นตามคลิปก็คือยีนเนี่ยพาพวกมาแล้วก็ลุมทำร้ายเขา
ผมแกว่งแล้วเขาก็มีไม้มาผมผมมองไม่เห็นข้างหลังอะพี่
เพราะว่าเขาเขาดันผมไว้แบบกดแล้วเขาอยู่ข้างหลังผมประมาณสองสามคนนะพี่
ไม้เขาเตรียมมาไหมหรือว่าเขาหยิบเอาแถวผม
อันนี้ผมไม่เห็นครับพี่อยู่ดีผมผมผมตอนที่ผมรู้ว่าเป็นไม้คือเข้าหัวผมปั้งแล้วอะพี่ ใช่

เจตนาตอนนั้นเนี่ยเรามองว่าเขาต้องการที่จะสั่งสอนหรือว่าจะเอาขนาดไหน โหผม
ผมบอกเขาว่าให้หยุดแต่เขาไม่หยุดเลยแล้วเขาเหมือนเขาเรียกเพื่อนเขามาอีก

ท่านผู้ชมส่งข้อความกันมาเยอะพอสมควรทีเดียว
ใช่ค่ะก็มีหลากหลายความคิดเห็นนะ
แต่เราไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหานะฮะ

คือถ้ามันจะเป็นเรื่องราวเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้จริงเนี่ย
มันก็มีหลายอย่างที่จะเป็นทางออกได้

แต่อันนี้ทางพี่ชายของฝ่ายหญิงเขาบอกเขาไม่รอหรือยังไรเนี่ยฮะ
ใจเขาเขาบอกว่าทำน้องเขาแบบนี้เขาทนไม่ได้หรอก
มันมีข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
เอ็มพยายามจะป้องกันตัวเพราะว่าทางฝั่งของยีนเนี่ยมากันเยอะมาก
ถึงขั้นควักมีดเป็นมีดพกที่เหน็บเอวอยู่เนี่ยออกมาป้องกันตัว
เอ็มบอกว่าตอนนั้นเขาพยายามเหวี่ยงมีดออกไปแล้ว ค่ะ

มีดเนี่ยไปโดนหนึ่งในแปด ชื่อโบ้นะ จนโบ้เนี่ยบาดเจ็บ
ซึ่งหลังเกิดเหตุเอ็มก็ไปแจ้งความที่สอนอบางเขนนะฮะ
แต่กลัวคดีจะไม่คืบหน้ากลัวคู่กรณีจะมาทำร้ายอีกก็เลยมาร้องทางเพจ
สายใหม่ต้องรอดด้วย เพื่อขอความช่วยเหลืออีกทีนึง
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะฮะ
ได้ไปคุยกับลุงต๋อยลุงต๋อยอายุห้าสิบแปดปี
นี่ เนติชาว ไปหาลุงต๋อยลุงต๋อยบอกผมเนี่ยแหละคนดูแลหอพักที่จุดเกิดเหตุ

แล้วก็ให้เนติชาวเนี่ยมาซ้อนท้ายจักรยานยนต์ลุงมา

เดี๋ยวลุงพาไปดูจุดเกิดเหตุ
ต๋อยเนี่ยเล่าให้กับน้องเนผู้สื่อข่าวของเราฟัง
บอกตอนนั้นนั่งดูทีวีอยู่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเสียงดังมากวิ่งออกมาดู
เห็นคนเจ็บเนี่ยเขาร้องตะโกนขอความช่วยเหลือบอกลุงช่วยผมด้วย
พอลุงวิ่งไปดูเนี่ยโอ้โหตอนนั้นผู้ก่อเหตุก็พากันรีบขึ้นรถจักรยานยนต์ขับหนีไปแล้ว
คือประมาณว่าโดนกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
ขณะที่ทางแม่ของเอ็มนะฮะวันนี้น้องเนผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยได้เจอกับคุณแม่แล้วก็คุณตาของเอ็มด้วย
นี่ให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาเลยเนบอก คือแม่เนี่ยบอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นรายเดอร์นะ
เพื่อหารายได้มาเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็หาค่าเทอมด้วย
แล้วได้เจอกับอดีตแฟนตอนนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็เหมือนกับคบหาอะไรกัน
แล้วเหมือนกับแม่บอก หลังก็รู้สึกว่าเขาจะลดสถานะเป็นเพื่อนกันแล้วนะ
แล้วตอนหลังเนี่ยฝ่ายหญิงมาบอกว่าเด็กในท้องเนี่ยที่ตั้งท้องอยู่เป็นลูกของเอ็ม
คือถ้าเป็นลูกของเอ็มจริงเนี่ยแม่บอกแม่ก็พร้อมรับผิดชอบนะ
แม่ก็จะให้ลูกชายเนี่ยรับผิดชอบนะแต่ไม่ใช่มาลุมกันแบบนี้ แบบนี้มันคือสารเตี้ยหรือเปล่า
เคยคุยฮะเคยคุยเขาเคยมาบ้าน เคยที่บ้านผมก็เคยเคยมาด้วยกันแต่เขาบอกเขาเลิกกันแล้ว เคยมาที่บ้าน
มาเลิกตั้งแต่มันปีใหม่ก็เลิกไปนานแล้วแต่ทีนี้เขาก็ไม่พูดอะไรต่อแต่เราก็ไม่ค่อยเห็นหน้าเขาอีกเลย
แสดงว่าหลังหลังจากปีใหม่ที่เขาบอกว่าเลิกกันเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นหน้าเขา ไม่เห็นหน้าเขาอีกเลยครับ อ่า
เดี๋ยวทางฝั่งของ ของฝ่ายหญิงเนี่ยเดี๋ยวท่านจะได้ฟังนะฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่นึงเมื่อช่วงบ่ายทางเพจสายใหม่ต้องรอด ค่ะ
พาเอ็มไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับสอนอบางเขนนะครับไปตามความคืบหน้าของคดีด้วย
โอ้โหนี่เอ็ม คือทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุมาให้ปากคำนะฮะ
หนึ่งในผู้ก่อเหตุที่เอ็มบอกนี่โพสต์ภาพของโบ้
โบ๊ที่ว่าถูกมีดแทง ที่เอ็มเขาพกมีดเหน็บเอาไว้อะ แล้วออกมาป้องกันตัว แล้วเวียงไว้อะ ค่ะ อ่า

แต่เอ็มบอกผมก็แค่เหวี่ยงไปเพื่อป้องกันตัว

ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ ยีนฮะยีนอายุสามสิบสองนะครับชื่ออรรถพล สิงหเสนีนี่ฮะ พี่ชายของอดีตแฟนของเอ็ม

ไปที่สอนอบางเขนไปให้ปากคำกับตำรวจ ยีนบอกกับ เนติชาวผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าหลังจากที่ตัวเขารู้ว่าน้องเนี่ยตั้งท้อง น้องบอกว่า
แต่มันก็ห้าลุมหนึ่ง แต่ในคลิปเมื่อกี้นับนับแล้วมัน เอออาจจะห้าละมั้ง ไม่รู้เขาบอกเขาแค่ห้าไม่ใช่แปดนะ สาเหตุที่ต้องไปหลายคน
เพื่อนบอกว่าแถวนั้นมันอันตรายจะไปคนเดียวเนี่ยมันไม่ได้
ยีนบอกว่าก็ที่เข้าไปช่วยกันลุมเนี่ยก็คือ ตอนนั้นเพื่อนเองก็เหมือนกับพอเห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นก็เลยช่วยกัน
ยีนอ้างว่าเอ็มเนี่ยมาบอกว่าอย่ามายุ่งกับแฟนใหม่ของเขานะเขาก็ยิ่งขึ้น
ทั้งทั้งที่น้องสาวเขายังท้องอยู่เลย

ก็เลยมองว่าเอ็มไม่ใช่ลูกผู้ชาย
แล้วพฤติกรรมที่ผ่านมาของเอ็มเนี่ยก็มักจะมีปัญหากับคนอื่นไปทั่วอยู่แล้วอันนี้ฝั่งยีนเขาอ้างนะ
สองคนลุมกันใช้ท่อนไม้ฟาดส่วนอีกสามคนก็คือเตะต่อยกระทืบเนี่ยค่ะ
ยีนบอกว่าก็เอ็มก็เอ็มใช้อาวุธอะไรประมาณอย่างนี้
ฝั่งเขาเนี่ยถูกแทงก่อนอะ เขาก็เลยต้องเอาไม้เนี่ย
มาเป็นอาวุธในการป้องกันตัวเพราะเอ็มมีมีด
แต่เขาไม่รับเป็นพ่อนะ เขาไม่รับเป็นพ่อนะ
พอเขาไม่รับเป็นพ่อเนี่ยพี่ถ้าเป็นพี่พี่มีลูกพี่มีน้องสาวอะ
พี่จะรู้สึกยังไงแม่นั่งร้องไห้อย่างนี้พี่จะรู้สึกยังไงใช่ไหม

เป็นว่าเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็จะแจ้งข้อหากับทางยีน
แล้วก็กลุ่มพักพวกที่ไปรุมทำร้ายเอ็ม
ก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ส่วนเรื่องที่ว่ามีเพื่อนในกลุ่มของยีน

ถ้ามีคนมาแจ้งความ อ้าวทีนี้ฟังทางฝั่งน้องผู้หญิงหน่อยไหม อืม
ค่ะแฟนแฟนเก่าเอ็มใช่ไหมที่บอกว่าท้องกับเอ็มใช่ไหมคะ
แฟนเก่าของเอ็มนะน้องปิ่นน้องปิ่นอายุยี่สิบนะ
ค่ะอ่าน้องปิ่นบอกว่าอย่างนี้ฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเนี่ยเลิกกับเอ็มจริงนะ
เมื่อเดือนมกราคมต้นปีที่ผ่านมา หลังจากนั้นเลิกไปเดือนเดียว
คุณรัชพร กลับมาคบกันอีกตอนเดือนกุมภาพันธ์ ค่ะ
กลับมาคบกันเดือนกุมภาพันธ์ อ่า นี่ฮะ แล้วรอบเนี้ยมาเลิกกันอีกครั้งหนึ่ง
เธอบอกเธอจำได้เลยค่ะวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม โอเค
อ่าทีนี้พอเลิกกันรอบนี้เนี่ยผ่านไปไม่กี่วันอะ
ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะ เธอรู้สึกเหมือนแพ้ท้อง
อ่า เธอก็เลยไปตรวจท้อง แพทย์ก็บอกว่าตั้งคัน ค่ะ
เธอยืนยันว่าเธอคุยกับทางฝั่งของเอ็มแล้วคุยกับทางยายนะ
อ่าแล้วฝั่งนั้นเนี่ยปฏิเสธความรับผิดชอบ อืม
และขอยืนยันว่าเด็กในท้องของเธอคือลูกของเอ็มอย่างแน่นอนค่ะ
นี่นี่เธอบอกของพวกนี้มันบันทึกเวลาหมด อ่าเวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มันบันทึกช่วงเวลาหมดนี่ พี่เนดูสิเห็นไหม
เนนักข่าวของเราเนี่ยน้องปิ่นบอก ก็ช่วงนี้ยังคบกันอยู่เลย
อ๋อนี่สองพฤษภาคม เพราะฉะนั้นไอ้ที่ว่าเลิกกันแล้วไปมีคนอื่นอะไรเนี่ยเธอบอก
คือเธอไม่ ไม่ได้ไปมี อะไรกับใครแล้วช่วงเวลาที่เลิกไปแล้วไปมีคนอื่นเนี่ย ใช่ ใช่
มันยังไงมันมันเป็นลูกของเอ็มอย่างแน่นอนเพราะว่า
นับเวลาการตั้งท้องกับช่วงที่อยู่ด้วยกันเนี่ยคือเธออยู่กับเอ็ม
ตอนที่รู้ว่าท้องเนี่ยเขาก็แบบพูดอย่างเดียวเลยว่าเขามีคนใหม่แล้ว
เขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งอย่ามายุ่งกับคนใหม่เขานะแต่วันที่สิบเก้าเขายังทักมาหาหนูอยู่
พฤษภาเขายังทักมาหาหนูอยู่ยังรักเหมือนเดิมยังอะไรเหมือนเดิม
เขาพูดอย่างนี้แต่วันที่ยี่สิบเก้าเขามีคนใหม่อะไรอย่างนี้
แต่คืออาจจะเป็นเหตุผลที่เขาไม่อยากรับผิดชอบคือเขาอาจจะมีแฟนใหม่ไปแล้ว
แต่หนูก็ไม่ได้ติดใจความอะไรแต่ต้องการแค่แบบว่าขอโทษแม่ไปหน่อยได้ไหม
คือเรื่องคดีรุมทำร้ายกันเนี่ยอันนี้ก็ว่ากันไปตามกฎหมาย
คือการใช้ความรุนแรงอันนี้ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว
สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือน้องผู้หญิงกับลูกในท้อง
หาทางคุยกันพี่ว่านะเอ็มก็แสดงความรับผิดชอบ
จะว่ายังไงก็ว่ากันไปหรือจะรอตรวจดีเอนเอก็ตกลงกันให้เคลียร์
เพราะว่าจริงเรื่องนี้มันตรวจสอบได้อยู่แล้วล่ะว่าเป็นลูกใครที่แน่
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องแยกเรื่องที่พี่อุ๋ยบอกแต่คุยกันก็ดีที่สุด
มันจะได้หาทางออกที่มันตรงกลางแล้วก็ปลอดภัยกันทั้งฝ่ายทุกฝ่าย